ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะสักช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันนี้
ปรากฏว่ามีคนไปเห็นว่ามีศพเด็กชายอายุสักประมาณสิบขวบค่ะคุณ
อยู่แถวแถวตรงรางรถไฟ แล้วแน่นอนน้องโดนรถไฟชนนะคะ
คือสภาพน้องเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะคือแขนขาเนี่ยหักหมดเลย
แล้วมีบาดแผลบริเวณใบหน้านอนหงายนะคะเสียชีวิตแล้ว
เป็นสถานีรถไฟนครชัยศรีนะคะที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาบอกว่ามันอยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟ
เบื้องต้นคือทราบแบบนี้นะคะว่าเด็กชายเอผู้ตายเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณตา มีบ้านอยู่ใกล้ๆเลยตรงรางรถไฟตรงนั้น ช่วงเช้าเดินข้ามทางรถไฟไปตกปลาค่ะ ที่ไอ้ตรงจุดที่เขาจะไปตรงที่ไปตกปลาเนี่ยมันจะเป็นประตูน้ำฝั่งตรงข้ามกับทางรางรถไฟ ก็เลยคาดแบบนี้ว่าตอนที่น้องเนี่ยเดินข้ามรางรถไฟ อาจจะเป็นจังหวะ
รถไฟมาพอดี อาจข้ามไม่พ้นเลยถูกรถไฟเฉี่ยวชนแล้วก็กระเด็นไปจนทำให้น้องเสียชีวิต ทีนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประสานเจ้าหน้าที่การรถไฟนะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่ารถไฟที่เฉี่ยวชนเป็นรถไฟขบวนหนึ่งหกแปดเป็นรถเร็วกันตังกรุงเทพจะต้องเชิญตัวคนขับรถไฟเนี่ยมาสอบปากคำส่วนร่างของเด็กชายก็มีการมอบให้กับมูลนิธิส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลนครชัยศรีติดต่อให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ